ผู้ชายคนหนึ่งค่ะใส่ชุดยูนิฟอร์มช่าง
ปีนขึ้นไปบนราวสะพานลอย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมร่วมชั่วโมง

ทหารตามเขามาแล้วเดี๋ยวจะมายิงเขาก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
นี่แหละค่ะหวาดเสียวไหมคะ
คือตัวเขาเนี่ยออกไปนอกราวสะพานรั้วเหล็กของสะพานลอยคนข้ามแล้วนะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณสะพานลอยคนข้ามปากซอยเพชรเกษม เก้าสิบ
ถนนเพชรเกษมกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ
ผู้ชายไทยไม่ทราบชื่อตอนแรกนะสวมชุดยูนิฟอร์มในช่างเครื่องยนต์สีขาว
ปีนขึ้นไปยืนบนราวสะพานลอยแบบนี้ทำท่าจะกระโดดหลายต่อหลายครั้งมาก
คนที่เขาผ่านไปผ่านมาตรงนั้นแน่นอนอารมณ์คล้ายกันเลยคือหวาดเสียว
ไม่รู้ว่าจะกระโดดมาตอนไหนนะคะแล้วมีคนสุดท้ายเนี่ยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยหน่อยเข้ามาระงับเหตุนะคะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามจัดเตรียมเบาะลมช่วยกันตะโกนเกลี้ยกล่อมก็ทางหนึ่ง
จัดเตรียมเบาะลมก็ทางหนึ่งแต่พอชายชุดขาวคนนี้เห็นว่าเจ้าหน้าที่กางเบาะลมตรงไหน
ตัวเองก็พยายามเดินหนีไปตรงจุดอื่นเจ้าหน้าที่ทำงานยากลำบากค่ะ
ต้องลากเบาะลมเนี่ยตามไปตรงจุดที่เขาขู่ว่าจะกระโดดวนไปวนมาแบบนั้นอยู่หลายรอบ
สุดท้ายท้ายสุดด้วยความมานะพยายามบากบั่นของเจ้าหน้าที่ก็สามารถเกลี้ยกล่อมชายชุดขาวได้สำเร็จนะคะ
ใช้เวลาเหนื่อยเลยร่วมร่วมแล้วหนึ่งชั่วโมงค่ะ ชายชุดขาวจึงยอมเดินลงมาเอง ครับ
แต่โดยดีนี่ค่ะลงมาแล้วนะคะสอบถามชื่อเสียงเรียงนามกันหน่อยอืม
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเดวิสอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวโคราช
เจ้าตัวบอกว่าเป็นช่างเครื่องของศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่ง
พักอยู่แถวหนองแขมแต่ไปทำงานแถวสามพรานนครปฐม
ก่อนเกิดเหตุขึ้นไปยืนบนขอบสะพาน

กลัวอะไรอะกลัวทหารจะมาจับ
แล้วกำลังจะเตรียมกระโดดหนีเพราะกำลังทหารจะมายิง
เขาบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเชื่อดิฉันไหม
ไม่รู้อะเชื่อไม่เชื่อฟังเสียงเขาเล่าหน่อยแล้วกันนะคะ เป็นไรถึงคิด กลัวทหารมาจับครับผมกลัวทหารมาจับแล้วก็มีคนขึ้นมาจะมาชาร์จผมผมก็ต้องกระโดดครับผมถ้ามีคนมาผมต้องกระโดด ครับผม อืม แล้ว แล้วพี่ขึ้นไปตอนแรกพี่ขึ้นไปทำอะไร
ไป สบายอารมณ์คือรอให้ทหารมายิงครับยืนรอให้ทหารมายิง ปุ้ย
เขาได้พาไปตรวจปัสสาวะอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ตามรายงานข่าวเนี่ยคือไม่ได้บอกว่าผู้ชายคนนี้เสพยามาหรือเปล่า

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่เจ้าหน้าที่สังเกตอาการเขามีอาการหลอนนิดนะ
เจ้าตัวบอกว่าตัวเองมีอาการสมองสั่งการช้า
และมักจะคิดอะไรสับสนวกไปวนมา
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆกับชายคนนี้
แต่ให้กู้ภัยช่วยพาไปสงบสติอารมณ์แล้วติดต่อให้ญาติมารับตัวต่อไปนะคะ